มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์รูปภาพเอาไว้
บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงคาดว่าเป็นคนไทย
ถูกจับร่วมกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นชาวไนเจรีย
ถูกจับข้อหานำเข้ายาเสพติดและอาจจะถูกประหารชีวิตเร็วนี้
ภาพนี้คุณผู้ชมแล้วข้อความบอกว่าเป็นหญิงไทยรายนึง
ถูกจับที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกในภูมิภาคแอฟริกากลาง
ข้อหานำเข้าโคเคนและครอบครองโคเคนหนึ่งกิโลกรัม
เพื่อจำหน่ายในประเทศคองโกแล้วผู้ชายที่อยู่ข้างข้าง
ทางรัฐบาลคองโกเตรียมที่จะประหารผู้ชายในรูปภายในสัปดาห์นี้

ผู้โพสต์บอกว่ายังไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรที่จะยืนยันได้ว่า
ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเป็นคนจังหวัดไหน
คนโพสต์ก็บอกแค่ว่าเป็นคนไทยแต่ก็ไม่มีเอกสารอะไรยืนยัน
ผู้โพสต์บอกว่าได้ข้อมูลมาจากเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงอย่างนี้
นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่มีตอนนี้มีแค่รูปถ่าย
ก็เลยอยากจะประกาศตามหาว่ามีใครเป็นญาติของผู้หญิงคนนี้ไหม
ที่อยู่ในเมืองไทยใครเป็นญาติบ้าง
เผื่อจะได้ช่วยเรื่องของคดีความอะไรเอาไว้ได้ทัน
ก็เลยโพสต์เรื่องนี้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ก็ต้องรอดูให้กระทรวงต่างประเทศเขาช่วยตรวจสอบให้ใช่ไหม

คือจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าข่าวสารในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เตือนอยู่ตลอด
เรื่องของชายชาวสัญชาติประมาณพวกนี้ชอบหลอกหญิงไทยไปใช่ไหม
เพื่อจะให้นี่แหละขนยาเสพติดให้ก็มีอะไรก็มีแบบนี้
ทีนี้ถ้าหากว่าญาติไม่รู้อาจจะไม่ได้มีการช่วยเหลือ
เรื่องของทนายความเรื่องของการว่าความอะไรแบบนี้
แล้วโทษเขาหนักด้วยไงนะคะ